วันนี้ยี่สิบเก้ากรกฎาคม ใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วนะครับ ค่ะ
ไปดูบรรยากาศหน่อยนะดูบรรยากาศหน่อยนะครับ
แต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปดูที่อ่างทองนะครับ
วัดใหม่โคกมรุมนะครับตำบลม่วงเตี้ยนะครับ
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองมีชาวบ้านนะครับ
วันนี้ก็ไปไปดูนะเขาบอกว่าไปดูแล้วไปเผื่อจะได้โชคดีด้วยอะ
ไปดูเจ้าโทนแมวตัวผู้สีดำขาวอายุประมาณสามปี
ที่ชอบนอนตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แม่ค้าเอามาวางขายนะครับ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับมันชอบมาอยู่ตรงนี้นี่ฮะบอกว่าเป็นแมวให้โชค
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหากเจ้าโทนแมวตัวนี้นะไปนอนทับแผงสลากแผงไหนนะ
คนที่มาซื้อแผงนั้นมักจะถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่รางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล ก็เลยโอ้โหทีนี้ บอกต่อไปกันใหญ่ อ๋อ คนก็แห่มาซื้อกันแผงนี้
ยุ่งแล้วเจ้าโทนทีนี้ถ้าไม่ไปเกาะแผงอื่นนี่เจ้าของแผงงอนแย่เลยนะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับก็แล้วแต่ความเชื่อนะ
แต่แผงนี้เขาอาจจะไม่ถูกเยอะกว่าก็ได้บังเอิญคนที่ถูกแล้วเขาบอกต่อต่อกันไป
คนก็เลยมาซื้อกันเยอะ นี่เจ้าโทนนะคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุค่ะ
รถกระบะชนรถจักรยานยนต์ที่อำเภอเมืองแพร่นะคะ ครับ
แต่ประเด็นก็คือคือมีคนเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้คือคนขี่รถจักรยานยนต์เจ็บ
คนที่เขาไปดูเขาบอกว่าหุ้ยแปลกจังเลยอะ ทะเบียนรถของรถกระบะ
กับรถจักรยานยนต์ครับมันเลขคล้ายกันมากอืม
เก้าหนึ่งหกสามกับเก้าหกหนึ่งสาม อื
อันนี้ไม่ได้ใบ้เลขอะไรนะคะคือทะเบียนรถนะคะ มันคงบังเอิญอะ
ใช่มันบังเอิญที่ว่าเอ๊ะทำไมทะเบียนมันคล้ายกันขนาดนี้นะคะ
บางคนก็เลยถ่ายรูปเอาไว้นี่ค่ะอืม
แต่ก็เป็นอุบัติเหตุที่สี่แยกมันไม่มีไฟจราจรพอดีอะค่ะ อืม อ่า
กันเล็กน้อย แต่คนเจ็บก็มีคนดูใช่ไหม ใช่ค่ะ
ค่ะมีคนดูค่ะไม่ได้ดูเฉพาะทะเบียนค่ะ
ส่งคนเจ็บไปส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลครับ